คุณผู้ชมคะตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เราก็ได้ติดตามข่าวเศร้าความสูญเสียของวงการตลก
รวมไปถึงครอบครัวของคุณศรีหนุ่มเชิญยิ้มด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณศรีหนุ่มเชิญยิ้มเองก็เคย
ป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก

เขาก็เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมาแล้วนะคะ
และล่าสุดก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปีค่ะ

ได้สูญเสียนักแสดงตลกรุ่นใหญ่สีหนุ่มเชิญยิ้ม
เมื่อช่วงเช้าวันนี้เวลาประมาณหกนาฬิกา
โดยไทยรัฐทีวีได้รับการเปิดเผยจากเจี๊ยบเชิญยิ้ม

ผู้เป็นพ่อเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มาประมาณหนึ่งสัปดาห์จากอาการเป็นไข้
และต่อมาเกิดภาวะไตวายและเสียชีวิตลงอย่างสงบ
หนุ่มเชิญยิ้มหรือบุญธรรมฮวดกระโทก

เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพัน

เริ่มเล่นตลกครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน
ใช้ชื่อว่าศรีหนุ่มพิศนุโลกในคณะสี่หนุ่ม
โดยมีเด่นดอกประดูเดอดอกสะดาวเทพโพงาม
และได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อสีหนุ่มเชิญยิ้มในเวลาต่อมา
หนุ่มเชิญยิ้มมอบเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับผู้ชมมากว่า สามสิบ ปี
จนกระทั่งกลางเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกขณะกำลังถ่ายทำละคร
ก่อนที่อาการจะทรงตัวและกลับมารักษาที่บ้าน
แต่ก็ทำให้เป็นอำมพลึกครึ่งตัวไม่สามารถพูดและเดินได้
ซึ่งก็ทำการรักษาเรื่อยมาตลอด เจ็ด ปี และได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย ห้าสิบเก้า ปี
ทั้งนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างอาลัยต่อการจากไปของตลกรุ่นลายคราม
โดยได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
เช่นเป็ดเชิญยิ้ม โน้ตเชิญยิ้ม โย่งเชิญยิ้ม แจ๊ดชวนชื่น หลุยพงพันธ์ บุ๋มปนัดดาเป็นต้น
และวันนี้เวลา สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมา ที่วัดนาบุญรังสิตคลองเจ็ดธัญบุรีศาลาสอง
มีพิธีรดน้ำศพสีหนุ่มเชิญยิ้ม
โดยมีครอบครัวและพี่น้องร่วมวงการร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก
ทั้งนี้มีกำหนดสวดอภิษฐรรมเป็นเวลา เก้า วันค่ะ
พาเรทบันเทิงก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ